ฟุตบอลเดี๋ยวนี้นะอย่างแรกที่เห็นแล้วเนี่ย
โลโก้มันต้องได้นะคือเห็นแล้วมันต้องคึกเขิมอะ
เห็นแล้วต้องรู้สึกสร้างขวัญกำลังใจ
คือทางเกาหลีใต้เขาเปลี่ยนโลโก้ใช่ไหม

สมาคมกีฬาฟุตบอลเกาหลีใต้เขาเปิดเผยโลโก้ใหม่อย่างเป็นทางการอันนี้เลย
คือแฟนเขาวิจารณ์กันเยอะเพราะว่าเล่นตัดแขนตัดขาตัดตัวออกไปเลย
เหลือแต่หน้าสิงโตเนี่ยแบบเก่าเป็นแบบนี้
แล้วคือหลายคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า
ไอ้หน้าสิงโตตัวนี้มันใช่สิงโตหรือเปล่า
เหมือนอะไรอะ เหมือนแมวหลายคนมองว่าแบบนั้น
ซึ่งโลโก้เดิมนะคะใช้มาตั้งแต่ปี สองพัน
ใช้มา สิบแปด ปีแล้ว แล้วคอนเซปต์อันใหม่สำหรับโลโก้อันใหม่
ก็จะใช้อันนี้นี่แหละเขาบอกว่าใช้รูปเสือเหมือนเดิม
เหมาะสำหรับพวกอกหักต้องก้าวไปข้างหน้าไง
มันก็ต้องเป็นกับทุกคนในทุกวันเวลามันไม่ย้อนกลับไง
ก็คือชงมงกิลนะครับเปิดเผยถึงการเปลี่ยนโลโก้
ใหม่ของสมาคมว่าโลกของฟุตบอลนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็ว
และเกาหลีใต้เองก็ต้องปรับโฉมอะไรใหม่

โลโก้ดังกล่าวเนี่ยได้คังซิลฮยุน
ซึ่งเป็นดีไซเนอร์จากบริษัทที่ให้คำปรึกษา
มาร่วมออกแบบโลโก้ให้ใหม่
อย่างที่น้องพิชชี่บอกโอ้โหคอมเมนต์เพียบ

อย่างตอนที่ของไทยเรามีการเปลี่ยนแปลงโลโก้
ก็มีการวิภาควิจารณ์เหมือนกันเกาหลีใต้เขาก็มี
แล้วก็อย่างที่บอกไปก็เขาวิภาควิจารณ์กันว่า
มันไม่เหมือนเสือแต่มันเหมือนแมว
ทีนี้พอมันเป็นแมวเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ที่ดูน่าเกรงขามแล้วไง
บางทีแมวมันก็แปลงร่างเป็นเสือได้
แต่คุณชนะเป็นแมวหรือเป็นเสือ

เอ้าไปดูกันนะครับว่า สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา

ต่างก็เริ่มที่จะเปลี่ยนโลโก้ของตัวเองบ้างแล้วนะ

เวียดนามครับเปลี่ยนมาใช้โลโก้ของสมาคมฟุตบอล

แทนที่รูปดาวสีทองบนทงแดง

เขาถึงได้ชื่อว่าทัพดาวทองไง
เขาเลยมาเปลี่ยนเป็นรูปโลโก้อันนี้แบบอันใหม่ล่าสุด

ไม่รู้ว่าเปลี่ยนโงเห้ง ด้วยหรือเปล่า
มันอาจจะเป็นที่โงเห้งเหรอไม่รู้นะ
แต่เขาบอกว่าหลังจากประกาศเปลี่ยนโลโก้เพียงแค่เดือนเดียว
แล้วก็สร้างผลงานดีมาเรื่อยในทีมชาติ
เกือบจะทุกชุดของพวกเขาจนถึงปัจจุบันนะ
อีกหนึ่งชาติที่มีการเปลี่ยนแปลงโลโก้เช่นเดียวกัน
นั่นก็คือชาติญี่ปุ่นทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ

แต่ว่าปรับสีให้มีความทันสมัยขึ้น
แล้วก็ปรับลูกบอลให้เป็นสีแดงล้วน
คล้ายกับลูกวงกลมบนทงชาติญี่ปุ่น

แต่อาจจะเพิ่มสีสันเพิ่มดีไซน์อีกนิดเดียว

เขาก็บอกว่าหลังจากที่เปลี่ยนผลงานทีมดูดีขึ้นเหมือนกันนะ
เพราะว่าสามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีม

เหมือนตลาดหุ้นแล้วฮะขึ้นขึ้นลง

แต่ผลงานในช่วงออกสตาร์ทปี สองพัน
เพราะว่าสร้างประติศาสตร์เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จ
ศึกชิงช้ำเอเชียเป็นครั้งแรกด้วย

ไปแพ้ซาวดีอาราเบียในรอบแปดทีมอย่างน่าเสียดาย

เพราะว่ามีการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน

ซึ่งเกมที่หกนี้ทีมชาติไทยจะเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน
รับการมาเยือนของอินโดนีเซีย
แข่งขันกันวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมวันพฤหัสบดี
รายการนี้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดให้ได้ชมกัน
ก็เชียร์กันต่อเนื่องสำหรับทีมชาติไทยนะ
อาจจะดูเหมือนนานแต่เชื่อเถอะแป๊บเดียว

ระหว่างทีมชาติไทยกับพานามา
ปานามานี่แหละคุณผู้ชมครับทีมอันดับที่แปดสิบเอ็ดของโลกนะ
แข่งขันในวันจันทร์ที่สามสิบมีนาคมนะฮะ
แต่ต้องรอการยืนยันสนามอีกครั้งว่า
จะใช้สนามไหนในการแข่งขันครับ